กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับมีการเนรมิตมณฑลพิธีท้องสนามหลวงให้เป็นป่าไผ่
หรือที่เรียกว่าพุทธอุทยานเวลุวันนะครับซึ่งเป็นจุดกำเนิดของมาคบูชาครับ
บรรยากาศของป่าไผ่เวรุวันหรือว่าพุทธอุทยานเวรุวัน เพ็ญเดือนมาคะ
เป็นไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งของพื้นที่ในการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในเทศกาลมาคบูชาระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ที่จัดขึ้นโดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
นายกฤษยพงศิริอธิบดีกรมการศาสนาก็กล่าวว่า
ในปีนี้วันมาคบูชาตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ทางกรมการศาสนาจึงได้สืบสารวิถีพุทธจัดงานรำลึกความสำคัญของวันมาฆบูชาขึ้นครับ
โดยมีการตกแต่งพื้นที่ท้องสนามหลวงให้กลายเป็นป่าไผ่ที่ร่มรื่นสงบเย็นสบาย
เนื่องจากว่าป่าไผ่นั้นเป็นที่มาของชื่อเวรุวันหรือวัดเวรุ
วัดเวรุวันมหาวิหารนะครับซึ่งเป็นวัดแห่งแรกในพุทธศาสนา
แล้วก็เป็นจุดกำเนิดแห่งมาคบูชานอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่
พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปฏิโมกข์ด้วยครับ
ทุกภาคส่วนได้ร่วมกัน เห็นว่าน่าจะจัดจำลองป่าไผ่ขึ้นมาให้ผู้ที่ได้พบเห็นโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนที่ได้อ่านศึกษาพุทธประวัติ
หรือได้เรียนในหนังสือมาจะได้เห็นภาพว่าเอ๊ะป่าไผ่เป็นแบบนี้เป็นการจำลองเพื่อเป็นการตอบโจทย์ได้ว่า
ครั้นพุทธกาลองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านประทับอยู่ที่ป่าไผ่แล้วก็แสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับ
ทั้งนี้พุทธอุทยานเวรุวันเพ็ญเดือนมาคะที่ถูกตกแต่งขึ้นมานั้นอยู่ที่กลางท้องสนามหลวงในครั้งนี้
ถือเป็นแหล่งความรู้ให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนได้เรียนรู้ศึกษาธรรมะจากพุทธวจนะของพระพุทธองค์
คติธรรมของพระอริยสงฆ์ได้ซึมซับบรรยากาศในสมัยพุทธกาลที่สงบเย็น
พร้อมทั้งได้ร่วมกิจกรรมต่างๆอาทิการประกวดสวดมนต์หมู่สันเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ
การตอบปัญหาธรรมะ การวาดภาพพุทธประวัติ และการชมนิทรรศการชุมชนคุณธรรมจากทั่วประเทศด้วยครับ